ท่านผู้ชมครับตอนนี้เจ้าหน้าที่ได้จำลองเหตุการณ์อีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ
ลำที่คุณแตงโมเนี่ยได้ไปกับเพื่อน

ก็เหมือนกับเมื่อวานนี้เลยนะฮะ
ออกจากท่าน้ำนนแล้วก็ไปถึงจุดที่เป็นจุดที่เกิดเหตุ
หรือว่าจุดที่วนไปถ่ายรูปกันนะครับ
คุณธนกรทองคำผู้สื่อข่าวของเรานะครับ
อยู่ในพื้นที่นะฮะคุณธนกรครับ

นี้เรือที่เจ้าหน้าที่ได้จำลองเหตุการณ์นะครับ
จอดอยู่ที่บริเวณสะพานพระรามเจ็ดครับ

โดยเพิ่งมาถึงเมื่อสักครู่นี้ครับ
โดยบนเรือลำดังกล่าวนะครับ
มีคุณกระติกอยู่บนเรือครับผมครับตอนนี้
ก็คือวันนี้ตรงเนี้ยที่เห็นอยู่นะ
ขณะนี้จำลองเหตุการณ์ตรงนี้คือในส่วนของกระติกใช่ไหมครับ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

แต่วันนี้จะมีพิเศษกว่าเมื่อวานครับ
เพราะว่าเจ้าหน้าที่ได้แจ้งว่าจะมีการขึ้นมาทำจำลองเหตุการณ์บนท่าเรือพิบูลสงครามหนึ่งด้วยครับ
หมายถึงว่าจะขึ้นมาบนบนบนท่าเรือด้วยใช่ไหมฮะ

เจ้าหน้าที่บอกไหมฮะขึ้นมาจำลองเหตุการณ์ลักษณะแบบไหนอะไรยังไง
ตอนนี้เจ้าหน้าที่ยังไม่ได้เปิดเผยข้อมูลกับสื่อมวลชนแต่อย่างใดครับ
ส่วนเส้นทางในการจำลองเหตุการณ์ในแม่น้ำเจ้าพระยาก็คือจะเป็นเส้นทางเดียวกันกับเมื่อวานนี้ที่เป็นคุณแซนลงเรือไปถูกต้องไหมคะ
ใช่ครับแต่วันนี้เจ้าหน้าที่ล่องเรือมาโดยความเร็วมากกว่าปกติครับคือล่องเรือผ่านทางท่าพิบูลสงครามหนึ่งและไปจอดที่บริเวณสะพานพระรามเจ็ดเลยครับ
ค่ะแล้วตอนนี้กำลังทำอะไรอยู่คะพอจะมองเห็นไหมคะว่าบน เรือได้มีการ น่า จะเป็น
การ ทดสอบจุดตกที่บริเวณสะพานพระรามเจ็ดนะครับอาจจะเป็นการ สอบถามข้อมูลที่คุณกระติกอยู่บนเรือครับเหมือนคุณแซนเมื่อวานนี้ครับ
ครับเอ๊ะคุณธนกรตอนนี้คุณธนกรอยู่จุดตรงไหนฮะท่าเรือพิบูลสงครามหนึ่งนี่อยู่ ไกลใกล้มากน้อยขนาดไหน ผม
อยู่ไกลประมาณห้าร้อยเมตรครับจากสะพานพระรามเจ็ดครับ อ่า ตรงข้ามกับโรงไฟฟ้าฝ่ายผลิตครับ ครับ ตอนนี้คือลักษณะไปจำลอง ช่วงที่อาจจะเป็นช่วงที่เป็นจุดตก ใช่ไหมที่เราเห็นณขณะนี้ ค่ะ ใช่ครับ ใช่ครับเพราะเจ้าหน้าที่คาดการณ์ว่าจุดตกแท้จริงแล้วน่าจะตั้งแต่ช่วงบริเวณ ขออภัยครับตั้งแต่ช่วงบริเวณสะพานพระ
เจ็ดครับ โดยในวันเกิดเหตุนั้น กระแสน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาได้พัดขึ้นไปทางปากเกร็ดครับ ครับ ครับ ค่ะเอ๊ะแล้ววันนี้กระแสน้ำเป็นยังไงบ้างคะ วันนี้กระแสน้ำพัดลงไปทางปากน้ำสมุทรปราการนะครับค่อนข้างที่จะแรงกว่าคืนเมื่อวานเล็กน้อยครับ ครับ วันนี้เจ้าหน้าที่จะทำกี่รอบฮะเนี่ยเห็นทีแรกมีข่าวว่าถ้าใครพร้อมวันนี้ อืม
ก็จะจำลองหมดเลย จากข้อมูลที่ได้มานะครับคาดว่าเจ้าหน้าที่จะทำ จำลองเหตุการณ์กับผู้ที่เกี่ยวข้องที่เหลือทั้งหมดภายในคืนนี้ครับ อ๋อ เพราะวันนี้ก็ ออกเร็วด้วยนะ เมื่อคืนนี้เอาเวลาสี่ทุ่มเป๊ะเลยเพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่าคุณแซนที่ว่าเจอคุณแตงโมเป็นคนสุดท้ายด้วย ใช่เร็วกว่าเมื่อคืน คือเมื่อคืนนี้เอาเวลาจริง
นี้ก็เร็วหน่อย ค่ะ วันนี้คงเป็นตามคำบอกเล่า เดี๋ยวคุณธนกรรายงานมาอีกครั้งนะฮะเมื่อมีความคืบหน้าหรือว่ามีประเด็นเพิ่มเติมนะครับ อ่าแต่ เมื่อคืนนี่ บางคนบอกว่า อยากจะย้อนไปดูเหลือเกินว่าเอ๊ะตกลงในส่วนของคุณแซนเนี่ย เขาจำลองเหตุการณ์แบบไหนยังไงบ้าง นะฮะเพราะเมื่อคืนนี้ออกไปตอนสี่ทุ่มไปจำลองเหตุค่ะ ขอบคุณ ครับ อืม ค่ะ การณ์จริงๆก็ใกล้ๆสี่ทุ่มครึ่งนะ เวลาใกล้เคียงกับตอนวันเกิดเหตุยี่สิบสี่กุมภาพันธ์นะ ค่ะ